สาเหตุที่แท้จริงของการปรับลดทีมให้เหลือสิบหกทีมนะครับ
มาจากการที่โปรแกรมค่อนข้างถี่อย่างที่เรียนให้ทราบไป
แล้วก็ส่งผลให้เวลาของทีมชาติเนี่ย
คือไม่ค่อยมีเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อม
แล้วก็นักเตะไม่ได้พักมากเท่าที่ควร
แนวคิดนะครับก็มีมาตั้งแต่

เข้าบริหารงานแต่ปีสองพันสิบหกแล้ว
ซึ่งก็ได้มีการประชุมภายในบ่อบริหารของสภากรรมการ

ก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ให้สโมสรรับทราบข้อมูลล่วงหน้า

สำหรับเหตุผลเนี่ยนะครับที่มีการปรับลดทีมเนี่ย

เรียงเป็นข้อคือระยะเวลาในการดำเนินการนะครับ
อย่างที่ทราบว่าสามสิบเจ็ดสัปดาห์ในการเตะ
รวมทุกรายการนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ

ที่จำนวนสัปดาห์ของการแข่งขันสโมสรเนี่ย

ในกรณีที่อยู่แค่รอบแรก
แล้วที่ผ่านมาเคยเกิดปัญหานักกีฬาต้องเล่นกลางสัปดาห์
ต่อด้วยสุดสัปดาห์หลายครั้งนะครับ

ก็จะมีโปรแกรมในการลงสนามต่ออีกจากสโมสร

แล้วยิ่งในบางปีที่มีโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติเยอะ ครับ
นักกีฬาก็จะยิ่งไม่ได้พักมากขึ้น
อาการปัญหาการบาดเจ็บก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ
รวมถึงเวลาจัดโปรแกรมการแข่งขันเนี่ย
พอมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่จะต้องเกิด
ต้องขยับโปรแกรมทีนี้มันขยับยากแล้ว

การลดทีมที่บอกว่าจะลดเนี่ย
ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดที่มอบให้กับสโมสร
แต่ละสโมสรไม่ได้ลดลงนะให้เท่าเดิม
ก็เลยคิดว่าก็ตอนนี้ก็คือสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้บอกออกมาว่า
จะลดจาก สิบแปด ทีมเหลือ สิบหก ทีม
คือตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีเสียงเรียกร้องชัดเจนขนาดนี้
แต่พอมีการแข่งขันไป
แล้วจะมาเปลี่ยนมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ
แล้วก็ก่อนเริ่มระดูการนี้มีเสียงเรียกร้องจากสโมสร
ให้เปิดปวดว่าทีมใดไม่เห็นด้วยกับการที่จะลดทีม
ซึ่งจากการให้ข่าวเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบมีแค่ห้าทีมนะครับ
ส่วนสโมสรต่างที่รวมตัวกันพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย

แต่ว่ามันขัดกับคำประกาศของสมาคมที่มีหนังสือชี้แจงนะครับ
คือมันมีปัญหาคือเข้าใจผิดพลาดเรื่องของการตอบกลับของเอกสาร
มันก็เลยกลายว่าสมาคมก็ต้องยึดจ่ายเอกสารเป็นหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วกัน
ให้แฟนให้คุณผู้ชมได้ให้แฟนฟุตบอลนะคะเข้าไปร่วมกันโหวต
ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้ว
จะได้รู้ว่าแฟนฟุตบอลทีมแฟนฟุตบอลไทยคิดกันอย่างไร
กับการลดจำนวนทีมในฟุตบอลโตโยต้า
ก็โหลดได้โหวตได้ที่ ไลน์ Official ไทยรัฐจนถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ